อย่างเป็นทางการแล้วทนายตั้มสิทธายื่นลาจากการเป็นทนายให้กับลุงพลเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ฮะ
เมื่อวานนี้ไปที่ศาลนะครับแต่ทนายตั้มไม่ได้มา
ทนายตั้มไม่ได้มาก็มีทีมงานคณะทำงานก็คือทนายรัชพลมาแทนฮะ

ทนายตั้มทำงานให้กับพี่แจ๊ดไงแจ๊ดชวนชื่นอยู่
เมื่อวานนี้ทนายรัชพลศิริสาครทีมทนายความร่วมกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ก็เดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมาพร้อมกันและเจอหน้ากัน
เจอหน้ากันกับใครลุงพลชัยพลวิพามายื่นเอกสาร
คือทนายรัชพลยื่นเอกสารถอนตัวจากการเป็นทนายความ
ว่าความคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลยื่นอย่างเป็นทางการแล้ว
แต่โอ้โหกล้องเยอะขนาดนี้ยูทูบเบอร์พี่ยูทูบเบอร์ยังหนาแน่น
ลายล้อมลุงพลเหมือนเดิมฮะยื่นอย่างเป็นทางการสามสิบนาทีจบเรียบร้อย
แต่ว่าสารท่านเนี่ยรับไว้แต่ยังไม่ได้มีคำสั่งจนกว่าลุงพล
ลุงพลชัยพลวิภาจะมีการตั้งทนายคนใหม่ขึ้นมาลุงพลก็ยอมรับใจหายเหมือนกันนะ
เพิ่งหายเหรอจริงหายตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ทนายตั้มยื่นไว้ตั้งแต่รอบที่แล้วน่ะ
แต่ว่ารอบนี้ยื่นเป็นทางการใจหายเคารพอะการตัดสินใจของทนายตั้มและก็ทีมงานนะครับ
เข้าใจว่าในช่วงที่ผ่านมาความเห็นอาจจะไม่ตรงกันไม่ลงรอยกันเข้าใจได้
ส่วนทนายความชุดใหม่กำลังจะมีการตั้งอย่างเป็นทางการเหมือนกันไม่เกินสัปดาห์หน้า
แต่ทนายชุดใหม่มายังบอกไม่ได้ว่าจะมีการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการผ่านสื่อมวลชนผ่านยูทูบเบอร์หรือไม่
เดี๋ยวรอพิจารณาอีกทีนะฮะจบกันอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างทีมทนายสิทธากับลุงพลชัยพลวิภา
แล้วเอกสารทั้งหมดเนี่ยข้อมูลที่ทำงานกันมาเขามีข้อมูลนะแล้วทนายตั้มทีมทนายตั้มเนี่ยยื่นให้กับรอให้กับทนายคนใหม่ของลุงพลเรียบร้อยแล้ว
และแปดมีนาคมศาลสามารถนัดตรวจพยานได้อีกครั้งทันทีนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับคดีน้องชมพู่คดีของลุงพลครับ